ผมก็ได้ไปลาออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วครับ

ในการที่กล่าวพาดพิง

หรือทำให้ท่านพลตำรวจพลตำรวจเอก

คุณคุณคุณกล่าวว่าไงเหรอจำได้ป่ะ?

ลองเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังที่เหมือนวันที่คุณพูดนั่นแหละ ครับ ครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ

ผมเคยกล่าวพาดพิงท่านสามเรื่องนะครับ
คือเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องท่านต้องมนทินร้ายแรงให้ตัวราชการ
เรื่องที่สองเรื่องมอเตอร์ไซค์ไทเกอร์
เรื่องที่สามบุกรุกป่าสงวนที่เมืองกาญครับ

ผมได้ตรวจสอบมาแล้วว่าผมได้ข้อมูลมาไม่ครบถ้วนสมบูรณ์

เพราะปกติผมก็เคารพนับถือท่าน
ผมไม่ได้มีส่วนรู้จักท่านเป็นการส่วนตัวนะครับ
ก็ผมได้ผิดพลาดไปแล้ว
ผมในฐานะเป็น เด็กรุ่นใหม่ก็กราบขอขมาท่านจากใจจริงนะครับ
กราบขอขมาท่านผ่านสื่อมวลชนครับ
ที่บอกว่าออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้ว อ้างอิงมาเมื่อกี้
แสดงว่า สอบถามนะครับว่าเรื่องที่กล่าวหาไปพรรคพลังประชารัฐมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ไม่มีครับเป็นการที่ผมมาแถลงเองครับ
งั้นทำไมต้องออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วมาขอโทษ
ผมตั้งใจจะมาทำพรรคการเมืองตัวเองครับ
เพราะผมอาจจะร่วมอุดมการณ์กับ บางคนไม่ได้แค่นั้นเองครับ
แต่ผมอยากมาทำด้วยตัวผมเองนะครับ ผมเลยออกมาครับ

ผม ไม่ขออนุญาตเอ่ยท่านก็แล้วกันเพราะว่าเป็นแค่บุคคลแค่คนเดียวครับ
ในเรื่องที่ว่าต้องออกจากพรรคพลังประชารัฐนี่มีรวมเรื่องที่กล่าวหาคุณเสรีพิสุทธิ์ด้วยไหม

ผมก็แถลงในนามตัวผมอยู่แล้วครับ
วันที่ผมแถลงผมไม่ได้แถลงในนามพรรคอยู่แล้วครับ

เพราะว่ากลัวจะมีการเผื่อมีการฟ้องร้องกันและโยงไปถึงพรรคอะไรไม่ได้ไม่ได้ เกี่ยวว่า อ๋อไม่ ไม่ไม่มีผลครับผมไม่ได้แถลงในนามพรรคอยู่แล้วครับ คุณด่าผมซะ

ถามว่าสมควรไหม ใจใจท่านอยาก

ท่านจะจะให้ให้ให้อภัย

แล้วเดี๋ยวกลับไปไปด่าผมต่อได้ไหมเนี่ย

จะขอโทษอะไรไงพูดเมื่อกี้แค่นี้เหรอ

โอเคครับ มือถือลงหมดทั้งหน้า ลุง
ให้ตบหัวอีก อ้าวไปตั้งพรรคใหม่ให้เรียบร้อยกันแล้วกัน